คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวคนนึงเป็นชาวนครราชศรีมา
เขาเดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาก็เดินผ่านช่องแดงมันจะมีเขียวกับแดง
ช่องแดงคือช่องที่ต้องสำแดงเรื่องของภาษี
เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะไปเสียภาษีอย่างถูกต้อง
แล้วเธอก็เสียภาษีอย่างถูกต้องแต่ปรากฏว่า
มีชายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรของสนามบินสุวรรณภูมิ
มาเรียกเธอไปแล้วก็ลื้อค้นสิ่งของของเธอ
เธอบอกว่ามันเป็นการใช้อำนาจหน้าที่หรือค้น
โดยมิชอบละเมิดสิทธิ์ของประชาชน
เธอก็เลยไปแจ้งความและเธอก็มาร้องสื่อในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
หญิงสาวคนนี้อายุห้าสิบปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
แจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ว่าถูกเจ้าหน้าที่สุรกากรปฏิบัติหน้าที่ไม่สุภาพ
ในการขอตรวจค้นทรัพย์สินที่เธอนั้นเสียภาษีเรียบร้อย
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา

มันมีสองช่องเราก็รู้กันดีนะคะ

เขียวก็คือไม่ได้มีสิ่งของอะไรต้องสำแดงเดินออกไปได้เลย
ช่องแดงคือมีสิ่งของต้องสำแดง
เธอก็ตรงไปตรงมานะเธอ ก็เข้าช่องแดงเลยให้ตรวจดูอืม
เธอบอกว่าเธอมีของต้องสำแดงจริง
มีของต้องจ่ายภาษีคือรองเท้า ยี่สิบ คู่

จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ไป แปดพัน
แล้วก็ได้รับใบเสร็จเรียบร้อยเธอก็เดินทางกลับ
ใช้ประตูทางออกหมายเลขหก
แต่ก่อนจะถึงประตูคุณผู้ชม
มีเจ้าหน้าที่เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคน

ไม่มีป้ายอะไรบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เรียงแถวกันเลยปิดกั้นทางออกไม่ให้เธอออก
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงพูดในลักษณะแบบตามผมมาพูดเหมือนขู่เธอนะ
เธอก็เดินตามไปแล้วเธอก็ถูกลื้อค้นข้าวของ
ลองไปฟังเสียงหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้หน่อยค่ะ
พอมาถึงห้องนั้นเขาก็เปิดเลยไง
เขาก็เปิดกระเป๋าเขาก็ลื้อค้นของเขาก็ไม่พูดไม่จาคือคือการกระทำเขามันเป็นลักษณะแบบเงียบๆอะนะคะ
เงียบเงียบไม่พูดไม่จาแต่แบบมันดูน่ากลัวแล้วเขาก็ไม่ยอมบอกอะไร ไม่ไม่บอกให้เรารู้ว่า ตอนนี้มันมีอะไรกันเกิดขึ้นเขามีเขาเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ
เขามีเหตุอะไรที่เขาจะมาขอค้นเราอะไรอย่างนี้ไม่จนสุดท้ายนะคะ จนเหตุการณ์มันสิ้นสุดหลังจากที่เขาค้นของอะไรแล้วเสร็จเขาถึงเอาพาสปอร์ตกับใบเสียภาษีของดิฉันขึ้นมาดูนะคะ แล้วเขาก็ดูเทียบกับของเขาก็กดเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์เขาอย่างงู้นนี้อะไรเสร็จ ประมาณว่าถูกต้องอะ กลายเแล้วเขาแสดงตนไหมครับว่าเขาเป็นเจ้าที่ ป็นเขาโกรธอะพี่เขาโกรธว่าเราเขาจับอะไรแล้วผิดเราไม่ได้เขาก็พูดบอกว่ากลับบ้านไป เบื้องต้นนะคะรายงานข่าวแจ้ง
ว่าผู้บริหารระดับสูงของกรมศุลกากรประจำด่านตรวจท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนได้ติดต่อเข้าขอเจรจาและขอให้เธอยอมความ
แต่เธอบอกว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
แต่เรื่องนี้ถ้ามีข้อมูลจากทางกรมศุลกากรเพิ่มเติมยังไง
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ